ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ
ปีนี้ก็ถือว่าเข้มข้นพอสมควรนะครับ

โดยการนำนิสิตและก็นักศึกษาของทั้งสองสถาบันมาเจอกันนะครับ

ทางฝั่งของจุฬานะ อย่างที่บอกวันนี้ครับ
ทีมชาติก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม
ในปีนี้ก็ยังคงมีทีมชาติที่เข้ามาอยู่ในทีมอย่าง
ต้นนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมเองพรรษาเหมวิบูลย์นะครับ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์สุปโชคสารชาติสุประชัยใจเด็ด
อันนี้ยังไม่เห็นตอนซ้อมแต่ว่าก็อาจจะมาอีกครั้งหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้ครับ
นะครับแล้วก็มีแข้งจอมเก่าอย่างอดุลหมื่นสมานแล้วก็ธีรเทพวิโนไทยนะครับ
ผสานกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็มีโชคมหาสรานุกูลนะครับ
ปีนี้จุฬาใช้บริการของโค้ชบูจักรราชโทนหงษา

แล้วก็เป็นโค้ชยูสิบเก้าของเมืองทองยูเนเต็ด

ก็ต้องดูว่าวันพรุ่งนี้ขุมกำลังของจุฬา
จะจัดเต็มเหมือนกับในช่วงสองปีที่ผ่านมาหรือเปล่า
ครับไปดูทางฝั่งธรรมศาสตร์กันบ้างนะครับ
ครั้งนี้ขาดขุมกำลังดีกรีทีมชาติไทยไปหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นชนะนันต์ป้อมบุภารวมทั้งอดิษรพรมรัก

สหรัฐอยู่เย็นกองกลางดีกรีทีมชาติไทย
รวมถึงแข้งเก่าอย่างศิวเมธธนุสร

ที่คุมทีมมา เจ็ด ครั้งติดต่อกันนะครับ

รับใช้มายาวนานเกือบ ยี่สิบ ครั้ง

ฟุตบอลประเพณีครั้งนี้ก็ถ่ายทอดสดพรุ่งนี้นะครับ

เป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
สถิติที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเจอกัน เจ็ดสิบสาม ครั้ง

จุฬาชนะ สิบเจ็ด แล้วก็เสมอ สามสิบสอง ครับ